พูดถึงเรื่องการน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ไปใช้ในชีวิตจนประสบความสำเร็จแล้ว
เป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ก็ได้ตัดสินใจน้อมนำเอาแนวพระราชดำริ

ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน
เรียนจบแล้วก็กลับไปเป็นชาวนาในจังหวัดเลย
แล้วก็มีการเปิดบ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ
นางสาวจิตชนกตะวิชัยวัย ยี่สิบห้า ปี หรือว่าน้องหนูดี
บัณฑิตสาวจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
หลังจากที่เธอเรียนจบก็ตัดสินใจเลือกความฝันของตัวเอง
หันเหชีวิตไปเป็นชาวนาใช้ชีวิตอยู่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
ซึ่งก็มีเนื้อที่แปดไร่ตั้งใจเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำการเกษตร ปลูกข้าว ผักสวนครัว
โรงสีข้าว ยุ้งข้าว แล้วก็ใช้อาคารไม้เก่า
เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงเพื่อนำความรู้
สอนให้เด็กรุ่นหลังในพื้นที่อำเภอภูเรือ
ได้รู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงจนประสบความสำเร็จ
ตอนนี้มีหลายหน่วยงานทั่วประเทศนะคะที่จัดอบรมดูโครงการที่บ้าน
และน้องหนูดีเองก็เป็นวิทยากรด้วย น้องหนูดีบอกว่า
แหล่งเรียนรู้ที่เปิดอยู่ที่บ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เดินรอยตามพระองค์ท่าน
โดยนำที่ดินมาทำแนวทฤษฎีใหม่และใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
จากการค้นคว้าหาข้อมูลของพระองค์เช่นโครงการแก้มลิงแล้วก็อื่น
นำมาศึกษาและใช้ประยุกต์ในคำสอนของในหลวงเอามาใช้
ประสบความสำเร็จและกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ
ตั้งแต่ เริ่มทำการเกษตรมาการตั้งแต่มีแหล่งเรียนรู้แห่งเนี้ย
คือเป็นความตั้งใจที่ดำเนินตามรอยของพระองค์ท่านจริงๆ
ก็คือเราจะสรรที่ดินตามแนวทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วก็ใช้ชีวิตตามหลักของทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียง
ในที่แห่งนี้คือหนูได้ข้อมูลจากการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ไม่ว่าจะเป็นโครงการแก้มลิงที่ทำให้หนูอ่าน
แล้วหนูก็พยายามศึกษาแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัวเอง

เพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งหรือว่าในฤดูฝน
หนูก็กักเก็บน้ำไว้ตรงนี้ก่อนไม่ให้มันลงไปทุ่งนาให้มากเกินไปอะค่ะ
น้องหนูดียังบอกด้วยนะคะว่าถึงแม้ว่าในหลวงรัชกาลที่
จะเสด็จสวรรคตแล้วแต่พระองค์ได้พระราชทานธรรมะให้กับคนไทย
สอนให้รู้ว่าทุกชีวิตต้องดำเนินต่อไปเราก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้
และด้วยคำสอนของในหลวงราชการที่เก้าทุกวันนี้ที่น้องหนูดี
ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้ก็เป็นเพราะคำสอนของพระองค์
ซึ่งน้องหนูดีจะยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิตตลอดไปค่ะ